สมเด็จพระบรมโอสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
ปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์
ในการพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ
สมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังฆราช
สกลมหาสังคปรินายกครับ

ทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อมให้
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์
ไปยังพระเมนวัดเทพศิรินทราวาส
ในการพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ
สมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังฆราช
สกลมหาสังคปรินายก
ในการนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา

ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐราชกัญญา

พระเจ้าวรวงเถอพระองค์เจ้าโสมสวรี
พระวรราชาธินัดดามาศ
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัฐ

สมเด็จพระยานสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
พระนามเดิมว่าเจริญคชวัฒน์
ประสูจน์เมื่อวันที่ สาม ตุลาคม พุทธศักราช
และสิ้นพระชนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช
ที่โรงพยาบาลจุลาลงกรสภากาชาติไทย
เนื่องจากติดเชื้อในกระแสพระโลหิต
สิริพระชนมายุ หนึ่งร้อย พรรษา ยี่สิบเอ็ด วัน

นับว่าทรงมีพระชนมายุยืนยาวที่สุด
และทรงดำรงตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเก้า
กรุงรัตนโกศิลป์ยาวนานที่สุดถึง ยี่สิบสาม ปี
นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
ทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อมสถาปนาขึ้น
พระองค์ทรงดำรงอยู่ในครุธานียะ
เป็นที่ตั้งแห่งพระราชศรัทธาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
และพระบรมวงศานุวงศ์

สมเด็จพระบรมโอสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
ปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์
ในการเก็บพระอัฐิสมเด็จพระยานสังวร
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก
ณพระเมนวัดเทพศิรินทราวาส

บรรจุพระอัฐิและพระอบพระสรีรังคาร
ประดิษฐานอย่างตำหนักเพชร

โปรดติดตามตอนต่อไป